เป็นเหตุการณ์ภาวะกลางดึกค่ะ
ภรรยานอนด้วยกันอยู่กับสามีแท้
แต่พอภรรยาสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมา
เห็นสามีเนี่ยถือมีดอยู่กำลังจะแทงอก
ภรรยาตกใจค่ะปัดมีดทิ้งแล้วก็วิ่งหนีออกนอกห้อง
คือสามีถือมีดจะแทงอกภรรยานะ
เสร็จแล้ว ปั๊บ ใช่ค่ะพอภรรยาออกจากห้องไป เอามีด มาจี้ไว้เลยอะ
สามีปิดล็อกห้องและท้ายที่สุด
สามีแทงตัวเองเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกออมสินศรีดามาศ
ร้อยเวรสอบสวนสนเพชรเกษม
พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
มีผู้ชายทำร้ายตัวเองเสียชีวิตในหอพักไม่มีเลขที่
ที่ซอยกาญจนาพิเศษแปดที่เขตบางแค
พอนำกำลังเข้าไปตรวจสอบเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นนะคะ
ข้างในเขาก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องให้เช่า

ที่มันมีเป็นเทปสีเหลืองกั้นอยู่ไม่ให้ใครเข้าไปอยู่ที่ชั้นสอง
พอเปิดเข้าไปดูเจอนายกฤษณะวันสวงอายุ สี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตค่ะ
แล้วบาดแผลบริเวณท้องขออภัยนะคะคุณผู้ชม
คือไส้ออกมากองกับพื้นเลยนะคะ
แขนก็มีรอยถูกไฟไหม้ด้วย
แล้วก็เจออาวุธมีดยาว สิบห้า เซนติเมตร
คือตัวเขาเองแทงท้องตัวเองไป เจ็ดถึงแปด แผลนะคุณนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องสอบถามภรรยาของผู้ตาย
ก็คือนางสาวมาถีธรรมนามนะคะ

กับสามีกำลังนอนหลับอยู่นอนอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แต่พอเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาลืมตามา
สามีเอามีดมาจี้ที่หน้าอกเธอค่ะ
เธอก็กลัวตายตอนนั้นพยายามปัดมีดออก
แล้วตัวของภรรยาวิ่งหนีออกไปนอกห้อง

ก็คาดว่าสามีน่าจะเอามีดทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิต
ทีนี้รอยไหม้บนที่นอน
รวมถึงที่รอยไหม้ที่ศพของสามีเนี่ย
คือภรรยาบอกว่ารอยไหม้บนที่นอนน่าจะเกิดจากยากันยุง

จนเกิดไฟไหม้แล้วมาโดนศพสามีด้วย
ทีนี้คนที่พักอยู่ในหอพักเนี่ยนะคะ
ก็ต้องพยายามช่วยกันพังประตูเพื่อเข้าไปดับไฟ
แล้วก่อนหน้านี้ภรรยาก็บอกนะ
สามีเนี่ยติดเหล้าหนักมาก
ภรรยาขอละลดการดื่มลงได้ไหม
จากห้ากั๊กเหลือสองกั๊กได้ไหมครับ
สามีก็จะบ่นว่าปวดหัวปวดหัวปวดหัว
แล้วเมื่อสามวันก่อนสามีก็พูดกับภรรยา
เหมือนจะเป็นการฝากดูแลลูก
เธอก็ไม่คิดหรอกว่านั่นจะเป็นการพูดสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย

เธอมาคิดได้อีกทีนี่เหมือนสั่งเสียนะ
ใช่ค่ะทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์คือนางลำดวง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวนางลำดวงเอง
ก็นอนอยู่ในห้องพักใกล้กัน
พอกลางดึกเนี่ยนางสาว มาถี เนี่ยภรรยา ของ ผู้ตายเนี่ยกำลัง ชมของเราซะเหลือ ฟังเลย

ถูกสามีทำร้ายแล้วก็พยายามจะฆ่า

ก็เปิดประตูออกมาเห็นว่าเอ้า นี่ นางสาวมาถีได้รับบาดเจ็บ ตกใจหน้า ซีดเลย

เบื้องต้น ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ นำศพผู้ชายที่เป็น แฟนเขานี่คือเขาทำร้าย
ของนายกฤษณะผู้ที่เป็นสามีเนี่ยนะคะครับ
ส่งไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อชนะสูตรศพและนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ